นักแสดงสาววิกหมอชิดอย่างเบ้นปุญญพรค่ะ
ที่เธอนั้นถูกผู้ไม่หวังดีก่อกวนในการพยายามที่จะขอพบเจอ
รวมไปถึงขอร่วมหลับนอนด้วย
ล่าสุดเจ้าตัวก็เตรียมที่จะแจ้งความดำเนินคดีแล้วค่ะ
เปิดปากเล่าถึงเหตุการณ์ที่ไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่
สีหน้าที่ไม่ค่อยสู้ดีนักนะคะ

ที่ถูกผู้ไม่หวังดีตามก่อกวนอย่างไม่เลิกรา
พยายามติดต่อคนรอบข้างของเจ้าตัว
เพื่อที่ต้องการจะมาพบเจอสาวเบ้นให้ได้
อีกทั้งยังได้มีการส่งข้อความทางโปรแกรมไลน์

เอ่ยปากขอหลับนอนกับนักแสดงสาวอีกด้วย
โดยสาวเบ้นเผยว่าช่วงแรกบุคคลดังกล่าว

อ้างว่าต้องการว่าจ้างให้ไปร่วมงานงานหนึ่ง
รวมถึงเจรจาขอซื้อรถที่เจ้าตัวเคยใช้อยู่เป็นประจำ
ลุกลามไปถึงตามหาที่อยู่ของนักแสดงสาว
ที่บ้านเกิดในจังหวัดนครศรีธรรมราชอีกด้วย
ซึ่งทางครอบครัวค่ะก็ได้มีการติดต่อไปยังผู้ที่ไม่หวังดี
เพื่อวอนขอให้ยุติพฤติกรรมดังกล่าว
แต่ได้รับคำปฏิเสธกลับมาค่ะ
นักแสดงสาวจึงขอพึ่งกระบวนการทางกฎหมาย
เพื่อความปลอดภัยของตัวเองรวมถึงคนในครอบครัวค่ะ

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือเขาตามไปถึงบ้านที่นครศรีธรรมราชค่ะ
ตามไปที่โรงเรียนด้วยแล้วก็ไปเจอกับคุณพ่ออะไรอย่างนี้ค่ะ
เขายังก่อกวนในลักษณะที่แบบว่าโทรหาญาติหนูทุกคน
แล้วก็บอกว่าจะมาซื้อรถที่บ้าน

แล้วก็เหมือนกับว่าก่อกวนในลักษณะที่บอกว่าติดต่องานค่ะ
สืบไปสืบมาแล้วเนี่ยก็คือไม่น่าไว้วางใจด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือเขาอะหายไปปีนึงคือมันระยะเวลาปีที่แล้วอะค่ะ
คือติดต่อแบบนี้ค่ะโทรมาตลอดนู่นนี่นั่น

คำหยาบคายลามกเหรอคะจริงก็ส่งมาค่ะ

แล้วก็เหมือนกับเขาจะเป็นแบบอารมณ์แบบเพ้อนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ในลักษณะที่แบบว่าเออขอมานอนด้วย
ถ้าเขาแบบได้ดูอยู่ก็เบ้นบอกเถอะว่าหยุดดีกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่าตัวเบ้นเองเบ้นรู้สึกว่าถ้าเขาชื่นชอบในตัวเราหรือปลื้มในตัวเรา
ก็เอามาสิ่งดีมาให้กับเราดีกว่า